ระวังกันหน่อยละกันค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาว
รายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
ต้องระมัดระวังฝนตกสะสมน้ำท่วมน้ำหลากน้ำป่าที่ไหลลงมาแบบนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าบทมันจะตกลงมาเร็วกระทั่งว่าเก็บของไม่ทันเลยก็ได้ค่ะ

จากที่เราคาดการณ์กันว่าสักวันที่สิบเก้าถึงยี่สิบสองฝนจะมา
ตอนนี้เลื่อนไปก่อนนะคะเลื่อนออกไปตกหนักช่วงวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่สิงหาคม
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ยังพอมีเวลาขนข้าวขนของ
แต่ไม่ใช่ว่าไม่ตกเลยนะคะกลางวันอาจจะร้อนแต่ก็จะมีตกบางพื้นที่เช่นกัน
ถ้าดูจากแผนที่อากาศนี้แล้วนะคะรวมถึงภาพถ่ายดาวเทียมก็จะเห็นว่ากลุ่มฝนเนี่ย
จะลงไปกองอยู่ข้างล่างตรงภาคใต้ทั้งด้านฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกนั่นเอง
ที่เหลือก็จะมีภาคตะวันออกภาคอีสานปลายเล็กน้อยเป็นลักษณะตกคลุมคลุมตก ตกพอแค่คลายร้อนนะคะ
ดูเรื่องของปัจจัยฝนทำไมภาคใต้เยอะเพราะว่าบริเวณตอนล่างของประเทศเนี่ยค่ะมีหย่อมฝนอยู่ถึงสองหย่อมด้วยกัน
จะไม่ได้ใกล้มากแต่ว่าก็ทำให้ภาคใต้ได้รับฝนที่เพิ่มขึ้นในช่วงนี้
แต่ขณะเดียวกันนะคะฝนก็จะตกแค่ประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่เท่านั้นเองค่ะ
ทำให้ช่วงกลางวันแดดจะร้อนหน่อยรู้สึกแสบผิวนะคะโดยเฉพาะเมืองใหญ่
หรือพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีต้นไม้ก็จะรู้สึกสัมผัสได้ถึงความร้อน
ถือเอาโอกาสดีแห่งอากาศร้อนนี่นะคะมาสร้างประโยชน์อาจจะตากผ้าตากพืชผลการเกษตรถนอมอาหารแปรรูปเอาไว้ใช้ก็ได้ค่ะส่วนฝนจะตกพื้นที่ไหนเวลาใดบ้างดูจากโมเดลนี้เลยนะคะเช้าเช้าแบบนี้ยังฟ้าโล่งโปร่งสบายดีนะคะสายๆมา
แล้วผ่านเที่ยงไปแล้วเนี่ยค่ะจะเห็นว่าสองหย่อมชัดก็คือภาคใต้แล้วก็บริเวณภาคตะวันออก
ที่อาจจะมีฝนมากกว่าพื้นที่อื่นแต่สีฟ้าสีเหลืองสีเขียวแบบนี้เป็นตกเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้น
ไม่ถึงขั้นทำให้น้ำท่วมอะนะคะแต่บางพื้นที่มีน้ำสะ
อยู่อันนี้ก็ต้องระวังกันด้วยค่ะส่วนคลื่นนั้นมองดูแล้วสบายใจหายห่วง
ไม่ได้สูงมากประมาณสักหนึ่งเมตรนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมค่ะ
ที่ตกลงมาในช่วงก่อนหน้านี้ภาคอีสานอย่างเช่นที่อีสานตอนล่าง
ทำให้ได้รับผลกระทบกันมากมายหลายพื้นที่ไปดูผลกระทบที่บริเวณ
ผาหมออีแดงนะคะหรือว่าเขาพระวิหารกันหน่อยเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมปกติเราจะเห็นทะเลหมอกนะคะแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ฝนตกลงมาชุ่มฉ่ำอากาศเย็นสบายและมืดครึ้มแบบนี้เลยค่ะ
ทั้งฝนทั้งเมฆทั้งหมอกปะปนกันแบบนี้จุดนี้คือจุดชมวิวผาหมออีแดง
อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารจังหวัดศรีสะเกดค่ะอุณหภูมิลดต่ำอยู่ที่
ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสก็เลยมีไอหมอกปกคลุมไปทั้งหมด
ตั้งแต่ถนนทางขึ้นผาไปจนถึงจุดชมวิวเลยนะคะ
เรียกว่าแทบจะมองไม่เห็นแสงแดดเลยแถมยังเห็นลมพัดแรงแบบนี้ด้วย
ซึ่งก็เป็นผลมาจากอากาศชุ่มชื้นทำให้เกิดไอหมอกปกคลุมยอดเขานั่นเองนะคะ
เดี๋ยวสถานการณ์ผ่านไปก็คงจะได้เห็นวิวสวยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
จากอีสานลงไปใต้หน่อยนะคะไปดูบรรยากาศบนเกาะพีพีจังหวัดกระบี่
ตอนนี้ผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหารและที่พักบนเกาะ
เริ่มเรียกพนักงานให้เดินทางกลับไปที่เกาะแล้วนะคะ
เพราะเตรียมเปิดเกาะให้เที่ยวกันอีกครั้งหลังจากที่ต้องปิดไป
โดยจะเปิดท่องเที่ยวเชื่อมโยงกับโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ เจ็ดบวกเจ็ด
ซึ่งเกาะพีพีก็จะเริ่มเปิดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวได้วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมเป็นต้นไปนะคะ
เที่ยวได้ค่ะคุณผู้ชมบ้านเราน่าเที่ยวเยอะแต่ก็ยังไงต้อง
ไม่ประมาทระมัดระวังเรื่องของการดูแลสุขภาพเรื่องของโรคภัยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วย

แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ที่ราชเชิงเขาระวังน้ำป่าไหลหลาก

ดิฉันได้ยินเหมือนเหมือนฮอได้ยินเสียงฮอเหมือนดิฉันไหมคะ

ค่ะ ขับเวียนวนเที่ยวยนนางฟ้า